ทำดีทำดีทำไมโดนด่าเพราะว่ามีคนตั้งข้อสังเกตว่างานนี้ท่านธรรมนัสเล่นใหญ่ผิดปกติมากเกินไปย้อนดูเหตุการณ์อีกทีฮะ
เห็นในทีวีอย่างร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เป็นภารกิจของท่านเลขาพลังประชารัฐธรรมนัสพรหมเผ่าลงพื้นที่เมื่อไหร่เนี่ยสี่ไหมสี่ตุลาคมสี่ตุลาคมที่ผ่านมาเสียงกึกก้องแซ่ซ้องเหรอด่า ทำไมขนาดนั้นอะด่าเพราะท่านเล่นใหญ่เกินไป หา อ่า เฮ้ย อืม
เสียงหรือไม่ไอ้ภาพที่คำว่าเล่นใหญ่นี่มันมันกล่าวหากันนะเห็นไหมนั่งเรือไอ้ภาพนี้ไม่เท่าไหร่ฮะเปิดหน้าก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันแต่ตอนที่ลอยคอตอนที่ลอยคอจูงเรือไปช่วยเหลือชาวบ้านเนี่ย ระดับหน้าอกเลยนะชาวบ้านเขานั่งเรือมารับของคนเอาของไปแจกเอาไม่กลัวเปียกเหรอแล้วไม่ต้องไปที่อื่นเหรอลอืม อยลอยคอมาแบบเนี้ย ฮะ ชาวบ้านเขาอยู่ตรงเนี้ยเขาก็เอาเอาเรือ เออรูปนี้ที่ผมถามพี่ต้นไง เออ
มารับของท่านธรรมนัสนะครับท่านธรรมนัสก่อนหน้านั้นก็กำชับทีมงานว่าอย่าบอกใครนะว่าเราธรรมนัสพรหมเผ่าอ้าวและสุดท้ายท่านเปิดหน้ากากเองจึงกลายเป็นดราม่าครับเมื่อคืนนี้เองร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็ชี้แจงครับว่าการลอยคอกับการที่เปิดหน้ากากมันคนละพิกัดกันการ ลอยคอเข้าไปทำไมต้องลอยคอเข้าไปมครับ อ๋อันเป็นซอกซอกบ้านเล็กๆสมมุติถ้าเอาเรือเข้าไปแล้วด้วยการพายที่ไม่ชำนาญ

อย่ามาด่ากันนักเลยส่วนลุงป้อมรองนายกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐลุงป้อมต้องตอบคำถามนี้เมื่อวานฮะบอกเฮ้ยมันเป็นเรื่องของพรรค ท่านหัวหน้านะท่านไม่ใช่หัวหน้าเหรอเป็นเรื่องของพรรคเป็นเรื่องของธรรมนัสท่านธรรมนัสลงพื้นที่เองแต่ ยืนยันสั้นๆว่าเนี่ยไม่ใช่การหาเสียง พอพูดคำว่ายืนยันสั้นๆไม่ใช่กาอืม รหาเสียงท่านเดินแหวกวงแฟบแฟบแฟบแฟบขึ้นรถเลย ไม่ตอบคำถามอื่นต่อเนื่องแล้วนะครับ อืม
บอกความทุ่มเทของธรรมนัฐมันดูแปลกพิกลพิกล
มีสัญญาณอะไรหรือส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่า
เพราะปกติคุณธรรมนัฐไม่น่าจะลงทุนขนาดนี้
มันน่าจะมีสัญญาณหรือตั้งใจอยากจะได้เป้าหมายอะไรหรือไม่
นะฮะนี่คือโฆษกพรรคก้าวไกลอีกคนนึงพี่อมรรัตน์ฮะ
สสพักเก้าไกลท่านบอกคนที่มารับแจกของอะ
เขายังพายเรือมารับของเลย
คุณเป็นคนแจกคุณนั่งคุณลุยน้ำไปทำไม

ผมเดาในฐานะนักนิเทศศาสตร์
ทีมช่างภาพชุดนี้เป็นทีมช่างภาพ
ชุดเดียวกับที่ไฟไหม้กิ่งแก้ว จังหวะการจับภาพเนี่ย คุณรู้ได้ไง
คือมันมีการบอกเล่าถึงเรื่องราวจำจำภาพชี้มือที่กิ่งแก้วได้ไหม
จำได้จำได้ ที่คนก็แซวกันว่าไปถ่ายรูปแล้วกลับอะ อ่า
ผมว่าช่างภาพชุดเดียวกันลักษณะการเล่าเรื่องเนี่ย
ขณะที่คุณตาร์ทตาร์ทผู้ปิดทองหลังพระที่แท้ถูกอันนี้ชื่อเพจเขานะ
อยากให้คุณธรรมนัฐแวะมาที่บ้านโพหน่อยทำไมอะบ้านโพสามเมตร
ไม่เห็นมีใครมาช่วยเลยแล้วคุณธรรมนัฐไปช่วย

แต่บ้านโพหนักกว่าอยากให้คุณธรรมนัฐมาช่วยด้วย

ยุให้ประชันกันแล้วฮะระหว่างลุงตู่กับท่านธรรมนัฐพรมเผ่า
เพราะท่านธรรมนัฐพรมเผาลอยคอไปเฮ้ยลุงตู่นั่งเรือ
ลุงตู่สู้ ดังนั้นเชียร์ลุงตู่ ลุงตู่ไม่ทุ่มเทเลย
ยุส่งลุงตู่สู้ขนาดท่านธรรมนัฐถ้าลอยคอแบบนี้
ถ้าลุงตู่สู้ต้องมีทางเดียวดำน้ำไปแจกของแล้ว
ลุงตู่ครับนี่คือหวังดีปรารถนาร้ายของแท้เลย
อย่าไปเชื่อทำตาม เด็ดขาด เรื่องอะไรฮะ เมื่อวานคุณสองคนเห็นภาพนี้หรือเปล่า เขาเอาภาพของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ย
ที่ลอยคอลากเรือ เนี่ย แล้วแล้วเอาหน้าตัวเองอะ เขา มาประกบกัน มาชนกันประชันกันเหรอ
ตัดหน้าตัวเองไปใส่แทนกันเขามีการทำบนเฟซบุ๊ค
ผมเห็นหลายคนทำ ชาวเน็ตทำเอง อ๋ออันนี้ชาวเน็ตทำเองนะ อ๋อ

แม้จะชี้แจงแล้วมันก็ยังไม่เคลียร์อยู่ดีนะฮะ
ไม่เป็นไรอีกหนึ่งประเด็นที่อยากให้ชี้แจงด้วยคือเรื่องซองนะคะ